เมื่อวานนี้เจ็ดวันการจักลาแตงโมนิดานะคะ
แต่คดีนี้ยังปิดไม่ลงยังปิดไม่ได้
เบรกนี้เราจะเน้นไปที่เรื่องของการจับพิรุษ
สำหรับการเสียชีวิตของคุณแตงโม

เริ่มจากเรื่องนี้เรื่องแรกเลยนะคะ
ยังตอบคำถามไม่ได้จริงสำหรับตำรวจว่า
สิ่งที่เกิดขึ้นสิ่งที่ชาวเน็ตเขาตั้งคำถามเนี่ย
มันเป็นอย่างไรกันแน่มันมีการแก้ไทม์ไลน์ไหมแก้เวลาหรือเปล่า

วันเกิดเหตุ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์พฤหัสบดี

ข้างหลังสรุปแล้วสะพานพระรามแปดเนี่ยตอนนั้นที่มีการถ่ายเนี่ย

ไฟบนสะพานพระรามแปดโดยเฉพาะไฟส่องสลิงเนี่ย

มันมีความสัมพันธ์ผูกโยงกันยังไงนะคะ

นักสืบโซเชียลตั้งคำถามว่า
เวลาที่ถ่ายรูปเป็นเวลาที่สะพานพระรามแปด
ต้องปิดไฟส่องสว่างสะพานแล้ว
ทำไมในรูปถึงมีการเปิดไฟอยู่นะคะ
รูปหลักที่ชาวเน็ตจับโป๊ะจับพิรุษ

ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบหกนาทีรูปนี้คุณแซนเป็นคนถ่ายนะคะ

รูปนี้คุณผู้ชมดูเวลานะคะ ยี่สิบสองนาฬิกาหกนาที

ของคุณกติก คุณกติกนั่งอยู่บริเวณหัวเรือ
รูปนี้ ยี่สิบสองนาฬิกาสิบสามนาทีวันพฤหัสนะคะ รูปนี้ก็เหมือนกัน
คุณแตงโมเป็นคนถ่าย ครับ ทีนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นเอ๊ะว่า เวลา
ที่ถ่ายรูปเนี่ยจริงแล้วถ้าไปดูเวลาเนี่ยสี่ทุ่มกว่า ครับ
ไฟบริเวณสะพานพระรามแปดมันต้องมืดแล้วแต่ทำไมแบ็คกราวมัน
ยังสว่างอยู่นะคะประเด็นนี้พี่หนุ่มกัญชัยเนี่ยโทรไปถาม
กระติกด้วยตัวเองเลยนะคะ กระติกอ้างว่า เพื่อนเนี่ยโทรไปถาม
เจ้าหน้าที่โยธาของกรุงเทพแล้วหรืออะไรก็ไม่รู้เขาบอกว่า
วันนั้นเนี่ยเขาทดลองติดไฟแล้วก็เปิดไฟไว้ทั้งคืนมา

เข้าใจไหมคะครับนี่เป็นที่มาว่าทำไมตอนที่ถ่ายรูปสี่ทุ่มกว่า
แล้วไฟที่สะพานพระรามแปดยังสว่าง เธอเธออ้างไว้แบบนี้บอกว่ามี
เพื่อนคนหนึ่งโทรไปถามฝ่ายโยธาของหน่วยงานไหนไม่รู้
แหละฝ่ายโยธาเขาให้คำตอบมาแบบนี้ว่าวันนั้นได้มีการ
ทดลองเปิดไฟสะพานไว้ทั้งคืน นะฮะแล้วไปปิดในตอนเช้า สิ่ง ค่ะ ใช่
ที่เธอตอบกับคุณหนุ่ม ตอบไว้แบบนี้ อ้างไว้แบบนี้ เออ ครับ อ่า ค่ะ อ่าอ่าอีก ประเด็น จำ จำไว้นะ จำไว้นะจำข้อหนึ่งนี้ไว้นะ อ่า ว่ามีการเปิดไว้ทั้งคืนนะ อ่าเปิดไว้ทั้งคืน ค่ะ เปิดไว้ทั้งคืน อ่าอีกประเด็นเวลาบนรูป
เนี่ยมีหลายคนบอกว่าคุณไปแก้ไขเวลาหรือเปล่ากติกยืนยัน
ว่าไม่ได้มีการแก้ไขเวลาในภาพ

แต่เมื่อวานนี้มีนักเทคนิคต่างที่เขามีความเชี่ยวชาญ
ก็ทำแบบนี้ไม่ได้นะคะเมื่อวานเนี่ยจริง
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปหาข้อมูลเพิ่มเติม
จากชาวบ้านที่อาศัยอยู่ระแวกนั้น
ก็คือบริเวณสะพานพระรามแปดค่ะ

ทีนี้เวลาเปิดปิดไฟจะแยกออกเป็นสองส่วน
คือไฟส่องสว่างริมถนนบนสะพานทั้งสองฝั่ง ครับ
และไฟสปอร์ตไลท์บนยอดเสาของสะพาน
เป็นการเปิดปิดแบบอัตโนมัติ

บนยอดสะพานที่เป็นโคมสวยๆน่ะ หนึ่งจุดแล้วเออ
ก็คือตรงสลิงหรือเคเบิ้ลนี่จุดที่สองนะ

คือไฟส่องถนนที่วงกลมไว้
แล้วก็สี่คือไฟส่องเสาสะพาน
โอ้โหอันนี้จะเป็นไฟใหญ่เลยไฟเริ่มเลยส่องขึ้นไป
เฉพาะเสาที่เป็นตัววายคว่ำ

ก็คือกลุ่มแรกเปิดปิดแบบออโตเมติก
ก็คืออัตโนมัติกลุ่มที่สองก็คือเปิดปิดแบบแมนนวลแบบมือ
แบบมือค่ะ ไอ้ประเด็นกลุ่มที่สองเนี่ยแหละน่าสนใจ พนักงานไปเดินปิด
เขาบอกว่าส่วนที่สองหรือกลุ่มที่สองเนี่ยไฟสปอร์ตไลท์ที่ส่องสายเคเบิล
หรือที่เรียกว่าไฟสีทองเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาจะใช้มือในการเปิดปิดสวิตช์ เป็นแมน
เป็นแมนนวลค่ะ ก็พอดูเวลาอ้าวสามทุ่มแล้วเดี๋ยวเดินไปปิดดีกว่า

หรือบางทีอาจจะเลสไปนิดนึงดูเวลาช้าไปหน่อย
เลสได้ประมาณสักสามทุ่มสามทุ่มครึ่ง
เวลาเปิดแบบแมนนวลก็คือจะเปิดเวลา สิบแปดนาฬิกาหกโมงตรง

เวลาปิดจะอยู่ระหว่างเวลาสามทุ่มถึงสี่ทุ่ม
ก็คือ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกานะคะ
ยกเว้นซะว่าช่วงนั้นมีงานอีเวนต์
เช่นช่วงเทศกาลปีใหม่คริสต์มาสลอยกระทง
จะเปิดตั้งแต่เย็นจนถึงเที่ยงคืน

ดึกหน่อย เข้าใจได้ อ่าแต่ในวันเกิดเหตุ
วันที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์พฤหัสบดี

เจ้าหน้าที่ยืนยันปิดไฟสีทองหรือไฟส่องสายเคเบิ้ลเนี่ยนะคะ

ส่วนที่เห็นในรูปของกติกคาดว่าเป็นแสงส่องสว่าง

อ่าใช่สะท้อนขึ้นไปจากหัวสะพาน
แล้วก็ไฟเสาสะพานที่ยังเปิดอยู่
ไฟส่องเสาตัววายคว่ำเนี่ยมันเปิดอยู่ดวงหนึ่ง
ประเด็นนี้ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งบอกว่า
เดี๋ยวจะให้ช่างทีมเทคนิคไปดูว่า
ภาพแบบนี้เนี่ยมันถ้าถ่ายแบบนี้
แล้วเวลาเขาปิดไฟแล้วเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบนี้ไหม
แต่ก็มีการพูดกันนะถ้าเชื่อคำพูดกติกนะ
ว่าวันนั้นไฟสายสลิงมันอาจจะไม่เปิด
มันมีแค่ไฟส่องไอ้เสาตัววายคว่ำเนี่ย

ไปถึงสายสลิงได้ก็มีคนเขาบอกเหมือนกัน
เรื่องนี้ต้องรอพิสูจน์นะฮะช่างภาพคนไหน

ทีนี้ทีนี้เดี๋ยวในกรณีตำรวจเขารอพิสูจน
เดี๋ยวเรารอเขามาตรงนี้ก่อน
กล้องวงจรปิดใครเคยไปทานบ้าง
เคยไปทานร้านกินลมชมสะพานนี้ร้านนี้

ร้านนี้บรรยากาศดีแล้วมองเห็นสะพานพระรามแปดชัดเจน

ใช่เลย ใช่เลยนี่ค่ะ วงข้างล่าง
เขาเอาภาพจากกล้องวงจรปิดของร้าน
ก็คือคืนวันเกิดเหตุ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์มาให้นักข่าวเราดู

ใช่ดูนะคะคุณผู้ชมดูกรอบสีแดงค่ะ

มันจะเป็นเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาแปดวินาที
ใกล้แล้วนะใกล้แล้วนะ ยัง นี่ เออ สี่สาม หนึ่ง ไหนนะฮะ พรึบ
นี่พรึบพรึบพรึบ
ปิดไฟส่องสายสลิงสายเคเบิ้ลปิดหมดเลย
คลิปนี้เป็นการยืนยันว่าอะไรคะ
เป็นการยืนยันว่าเจ้าหน้าที่เขามีการปิดไฟส่องสายเคเบิล
หรือว่าส่งสายสลิงในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาเก้าวินาที เก้าวินาที
โรสลินเมื่อกี้ที่ผมบอกให้จำเอาไว้

คุณกติกบอกว่าโทรไปถามมาแล้วเจ้าหน้าที่อะไรสักอย่างหนึ่ง

เพราะฉะนั้นเป็นการตอบคำถามว่าสิ่งที่กระติกพูดจริงหรือไม่

ที่โทรไปถามนี่คือไฟส่องเสาตัววายคว่ำหรือเปล่า

ทีนี้คุณผู้ชมเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า
คลิปกล้องวงจรปิดจากร้านกินลมชมสะพาน
ซึ่งร้านเนี่ยอยู่ใต้บริเวณสะพานพระรามแปดเนี่ย
มันเห็นชัดเจนเลยว่ามันมีการดับไฟ
ที่ส่องสายสลิงบนสะพานพระรามแปดจริงนะคะ
แล้ววันนั้นคนในร้านก็ให้ข้อมูลบอกว่า
ลำแล่นเข้ามาในบริเวณนี้

เพราะว่าชาวเน็ตเขาออกมาแฉว่าจริงแล้ววันที่เกิดเหตุเนี่ย

เขามีการจับโป๊ะเอาสองลำมาเทียบกันเลยนะคะ
มาเทียบสรีระมาเทียบรูปภัณฑ์สันธารของเรือ

ครับมีทั้งประเด็นใหม่มีทั้งประเด็นข้อสงสัย
เราดูเรื่องประเด็นข้อสงสัยไทม์ไลน์และเวลากันหน่อยนะฮะ
สืบจากแชทของคุณแอนนาแล้วกัน
คุณผู้ชมฮะคุณแอนนาเอาแชทมาให้ดู
เวลามันออกมาแล้วให้คุณผู้ชมดูหน้าจอไปพร้อมกันนะครับ
ในรายละเอียดของแชทที่คุณแอนนาส่งไปให้คุณแตงโม
ก็คือวันพระสบดีที่ยี่สิบสี่กุมภาพันธ์
เวลาคุณดูให้ดีนะเวลาสามทุ่มห้าสิบหกนาที
ดูเวลาตรงด้านขวานี้นะฮะ
คุณแอนนาทักแล้วก็เขียนข้อความไปหาคุณแตงโมบอกว่า
ขอเลขทีฉันนึกได้
และสามทุ่มห้าสิบเจ็ดนาทีคุณแอนนาส่งเข้าไปอีกว่า

อันนี้เป็นสิ่งที่คุณแอนนาส่งไปในเครื่องของคุณแตงโม
และทีนี้มีข้อความตอบกลับมาในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาที
ผมไม่ฟันนะว่าเป็นคุณแตงโมตอบมาเองหรือเปล่า
เพราะอันนี้ยังเป็นข้อสงสัยว่าใครตอบนะฮะ
ว่าได้ได้แผลบ
ช่วงไปอีกเวลาห้าทุ่มสี่สิบห้านาที
แอนนาคงทราบข่าวว่าคุณแตงโมพลัดตกน้ำไป

ข่าวเธอตกเรือเนี่ยฉันงงหมดแล้ว
อันนี้คือข้อความและเวลา
ตอนแรกคุณแอนนาเปิดดูเวลาไม่เป็น

เพราะปกติแล้วถ้าเกิดว่าคนใช้ปกติทั่วไป

คุณผู้ชมลองดูในไอจีของใครดี

คุณผู้ชมดูนะนี่ผมแสดงให้ดู

ผมแสดงให้ดูเหมือนที่คุณแอนนา

เวลาเราแชทไอจีนี่กับแฟนรายการของเรานะ

นี่ครับถ้าส่งมาแบบนี้ส่งมาตอนไหนเวลาไหนไม่รู้
ลองปัดดูฟึ๊ดนี่ฮะเวลาออกมาแล้ว

บ่ายสองกว่าบ่ายสองกว่านี่อาจจะมองไม่ค่อยชัดมาก
แต่คุณผู้ชมลองปัดดูแบบนี้จะรู้เวลาเลยนะครับ

ปัดดูรู้เวลาหมดเลย
ย้อนไปตอนนี้ส่งกันตอนไหนนะปัดดู
ปัดดูรู้เวลาหมดเลย เวลาที่แท้จริงเลย
นี่ฮะนี่แหละครับเลยเป็นหลักฐานว่าคุณแอนนาบอกอ๋อ
รู้แล้วเรื่องเวลาว่าคุณแตงโมตอบมาเมื่อไหร่

ทนายนิด้าคุณเบิร์ตคุณปุ้ย
ทนายนิด้าออกมาตั้งข้อสังเกตไว้แบบนี้เลย
บอกว่าจากการที่ดูแชทของคุณแอนนา

น่าจะตอบกลับมาตอนสี่ทุ่มยี่สิบเอ็ด ค่ะ
แต่ถ้าไปโยงใยในวันเกิดเหตุ
ที่มีข่าวออกมาตั้งแต่แรกบอกว่า
นี่ตอนที่แตงโมตกเนี่ย

ยังขับเรือวนหากันเองก่อน

แล้วแจ้งกู้ภัยตอนสี่ทุ่มสี่สิบนาที
ถ้าย้อนกลับไปตามคำพูดของเพื่อนบนเรือ
บอกว่าโอ้โหวนหากันครึ่งชั่วโมงเนี่ย
แสดงว่าแตงโมอาจจะต้องตกเรือตอนสี่ทุ่มสิบนาที
มันไม่สอดคล้องกับข้อความแชทของคุณแอนนา
ที่ว่าแตงโมตอบกลับมาตอนสี่ทุ่มยี่สิบเอ็ดนาที
ถ้าเกิดว่าคุณนิด้าบอกว่าคุณแตงโมน่าจะตกเรือตอนสี่ทุ่มสิบนาที
แล้วมันมีภาพที่คุณแตงโมถ่ายภาพบนเรือให้คุณกติกตอนนั้นสี่ทุ่มสิบสามนาทีนะคะ
เวลาตรงนั้นมันก็ไม่ตรงกันอีก
คุณแตงโมตกน้ำก่อนเหรอถึงขึ้นมาถ่ายภาพให้ได้

คุณนิด้าทนายนิด้าตั้งข้อสังเกตไว้
และอีกอย่างหนึ่งแล้วใครเป็นคนตอบแชทคุณแอนนา

พร้อมข้อความบอกว่าเวลาที่แท้จริงตามนี้ค่ะ
มีคนสอนดึงเวลาให้ดูแล้วค่ะอย่างที่ผมทำให้ดูนะ

สรุปโมตอบเองใช้คำเหมือนเดิม
เอ็ดนาฬิกาอ๋อยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทียังไม่จมน้ำเหรอ?

นี่ฮะเป็นการตั้งข้อสงสัยนะครับ

บอกว่าไอ้คำพูดว่าได้ได้แผลบเนี่ย

มันไม่ใช่แบบคำพูดที่แตงโมเคยใช้ คือ

เราก็จะรู้ว่ารักษณะการตอบเป็นยังไง

โอ้มันเป็นการตั้งข้อสังเกตอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะคุณนะ

ว่าคนที่แชทเนี่ยลักษณะการคุยเนี่ยใช่คุณแตงโมหรือเปล่า

ก็คุณผู้ชมอย่าไปคิดว่า
นักสืบโซเชียลหรือนักข่าวอย่างพวกเราในเก่งกว่าตำรวจนะครับ

เพราะว่าถ้านักสืบโซเชียลไม่เอ๊ะนักข่าวไม่เอ๊ะ

ถ้ายอมไม่ได้ก็อย่าไปว่าเขา